แห้ง เป๋าแบน แฟนไม่มี สิ้นเดือนแบบนี้ หลีสนิทบะหมี่กึ่งกับน้ำร้อน แม่น่ากิน เฮ้ย น่าเศร้าใจ
เพราะช่วงนี้กรอบกว่าแป้งทอดก็ต้องเป็นเงินในกระเป๋าเนี่ยแหละอยากจะเปิดโหมดลอยตัวเป็นอมตะกันไปเลย
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีช่วงนี้กรอบเงินหมดอดอยากเดือนมิถุนายนรักหลิชอบหลิคอมเมนต์ไลค์แชร์ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมีนก็พอมีเงินเหลืออยู่ในก้นกระเป๋านะแต่รายจ่ายทำกระเป๋าทะลุยอดจ่ายพุ่งล้ำหน้า
ทั้งมีคนมาขอหยิบยืมแบบบอกปัดไม่ได้เช่นคุณแฟนคุณแม่คุณพ่อคุณเพื่อนไม่ให้ยืมก็คงมีเคือง
เอาล่ะ สิ่งที่ชาวมีนทำได้ คือต้องทำใจแล้วออกกำลังข้อมือให้ไวเพราะต้องหมุนเงินให้ดี โดยส่วนตัวต้องทบทวนใจดีๆก่อนใช้เงินทุกบาท
อันดับสี่ราศีกรกฎที่หนักๆเห็นจะมีเพียงแต่น้ำหนักของชาวกรกฎเพราะถ้าถามถึงเรื่องเงินในกระเป๋ากลับเบาดุจดังปุยเมฆลอยละลิ้วปลิวละล่องลอยหายไปกับการซื้อของออนไลน์
เงินรั่วเก่งหนี้สินไหลเข้ามาเก่งปัญหาซ่อมแซมข้าวของต่อคิวกันเข้ามาให้เตรียมจ่ายงานฉลองงานมงคลของคนใกล้ตัวทำให้เสียทรัพย์ก่อนก่อนก่อน
เงินออกไปจนน้ำตาจิไหลเป็นทาง ต้องแบ่งเงินส่วนที่เหลือใช้ให้ดี
อันดับสามราศีพิจิกช่วงนี้ต้องตัดแว่นไว้สำหรับอ่านเอกสารให้ดีเพราะการลงทุนด้านธุรกิจเซ็นสัญญาต่างๆต้องระวังเพราะกำลังจะมีปัญหาหนี้สินเข้ามาแทนกำไร
หลีแนะนำให้ก่อนจะหลดปลายปากกาลงที่ไหนต้องตรวจดูเงื่อนไขต่างๆให้ดีจะได้ไม่ต้องหาทิชชู่มาซับน้ำตาทีหลังนะจ๊ะ
อันดับสองราศีมังกร ปัญหาจุกจิกจุกจิกในหัวใจ ทั้งเรื่องปัญหาจากครอบครัว ให้เราต้องเข้าไปเป็นหนึ่งในตัวละครของเส้นเรื่องนั้น
ปัญหาจากที่อยู่อาศัย บ้านหลักต้องซ่อม บ้านน้อยต้องดูแล เอิมหลีล้อเล่น
จะต้องใช้เงินที่มีในกระเป๋าเข้าไปอุดแก้ปัญหารั่วซึมต่างๆของชีวิต
ชีวิตชาวมังกรไม่ถึงกับพังแต่ก็ต้องเตรียมตั้งรับกับปัญหาต่างๆนี้ไม่เบาทีเดียว
อันดับหนึ่งราศีสิงศ์ฉีกกว่าเตี๋ยวไก่ก็เป็นกระเป๋าตังชาวสิง
เพราะดวงจุกจิกเข้ามาทำให้เกิดเรื่องขัดแย้งกับเจ้านายเพราะเรื่องบอลโลกเกิดเรื่องน่าเบื่อหน่าย
งามพานพานให้รายได้หดลดทอนเงินที่ควรได้ไปพยายามตั้งสติใจเย็นๆ
หายใจเข้านึกอดหายใจออกนึกทนต้องอดทนต้องอดทนต้องอดทน
งานนี้เพื่อปากท้อง เราต้องรอด
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีช่วงนี้กรอบเงินหมดอดอยาก
เดือนมิถุนายน สิ้นเดือนแบบนี้เงินหด แต่สิ่งที่ไม่เคยหมดคือรักที่มีให้เธอไป

วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.